เอาไปดูผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา

กับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของชาวเมียนมา
โมโหฉุนขาดเลยนะครับ
เฮ้ยขี่ผิดเลนมาแบบนี้ได้ยังไง

ถ้าคุณผู้ชมกับน้ำแข็งคิดว่าจังหวะนี้พีคแล้วยังครับยัง้ ดูต่อให้จบ ดู ต่อให้จบนี่ โอโอ้โ ฮ
ผมแปลภาษาเฮ้ยมันขี่รถภาษาอะไรวะนี่ขอขอ อนุญาตนะผมพูดตามตามตามเนื้อเรื่องเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไปชนกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของชายชาวเมียนมานะครับไม่พอใจมากเลยอะนะครับเพราะว่าชายชาวเมียนมาคือขี่ผิดเลนมาสงสัยบ้านเเออใช่ขาไงเขา

มาที่โดนเข้าไปคือซอยอำนายซอยอำนะส่วนคนไทยน่ะคือพี่สมชายพี่สมชายหัวร้อนจังอะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วแบบนี้โอ้โหได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ชนกันโครมก็ออกไปดูออกไปดูก็เห็นคนเมียนมาโอ้ยนะโดนชายไทยนะครับโดนคนไทยด่าทออยู่นะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายหลายครั้งตำรวจมาถึงคุณผู้ชมที่เบิร์ตบอกอาจจะไม่มีภาพนะ
นักข่าวรายงานบอกพอตำรวจมาถึงคนละเรื่องนะ ชายชาวเมียนมาที่โดนโดนโดนอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ ก็ ก็บาดเจ็บแต่ปรากฏว่าพี่ไทยเราพี่ไทยเราลงไปนอนชักดิ้นชักงอนะครับหายใจไม่ออกบอกแน่นหน้าอก ไม่รู้เตะเขาจนเหนื่อยหรือว่าเกิดอาการป่วยขึ้นมานี่แหละครับกู้ภัยตอืม้องพาส่งโรงพยาบาลไปด้วยทีมข่าวสอบถามไปที่สภ.หนองปลือจังหวัดชลบุรีครับตำรวจ ก็เปิดเผยบอกว่าอะ ก็ยึดจักรยานยนต์ทั้งสองฝ่ายมา ค่ะ
รักษาตัวกันก่อนนะใครผิดขี่รถย้อนสอนก็โดนคดีนี้ส่วนใครผิดเรื่องทำร้ายร่างกายก็โดนอีกคดีหนึ่งแยกกันโอ้อย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้เป็น ธรรมครับคุณตำรวจครับ อืมค่ะ